เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิคปราศจากสารเคมีอันตราย ดีนี่ พิสูจน์แล้วว่าดี
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันหกโมงหนึ่งนาทีนะฮะ
วันนี้ม็อบคณะนะฮะคณะราชเนี่ย
ชุมนุมที่คณะรัศดรเนี่ยกำลังชุมนุมอยู่ที่ราชประสงค์
หลายคนที่จับตามองว่าลุงเอ๋ยทันเอ่ยไม้เอ่ยแพนกวินเอ่ย

เราตัดไปที่การประชุมรัฐสภาก็เป็นการดูกันว่าเจ็ดฉบับ
ฉบับของรัฐธรรมนูลจะมีการแก้ไขหรือไม่นะครับ

รับหรือไม่รับนะฮะเจ็ดฉบับเดี๋ยวเราจะกลับมาไล่เรียงกันว่า

แต่ณวันนี้นะครับพลตำรวจ
ตรีจิรสันแก้วแสงเอก

ประชาสัมพันธ์นะฮะให้ผู้ใช้รถ

หลีกเลี่ยงเส้นทางบริเวณแยกราชประสงค์

จึงขอแจ้งข้อมูลข่าวสารด้านการจราจร

วันนี้ขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทาง

ตรงราชดำรินะครับแยกราชดำริ

ขอให้คุณแยกกันอย่างชัดเจน
ถนนพระรามหนึ่งนะครับแยกเฉลิมเผ่า

ถนนเพลินจิตราชประสงค์ถึงแยกชิดลม
ตรงนี้ขอให้ทุกคน งดการใช้

วันนี้ตำรวจเตรียมกำลังคอยอำนวยความสะดวก
ด้านการจราจรให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน
เพื่อประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุด

รายงานสถานการณ์ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ว่าความพร้อมในการรับมือ
วันนี้เรารออยู่ทั้งสามจุดนะฮะ
อย่างแรกเลยเราขอไปที่แยกราชประสงค์ก่อนดีไหมครับ

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณ

บรรยากาศขณะนี้ สิบแปดนาฬิกาสามนาที
มวลชนยังคงทยอยเดินทางมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ

ยังคงมีมวลชนจำนวนมากนั่งอยู่นะครับ
ส่วนด้านขวาของผมนี่คือกลุ่มเต็นท์ของกาดนะครับ
ซึ่งที่เราตรวจสอบดูขณะนี้
มีรุ้งและ รุ้งและครูใหญ่ขอนแก่นนะครับ
ที่มีการประกาศเครื่องขยายเสียง
พูดคุยกับมวลชนปราศัยกับมวลชนอยู่ขณะนี้
ก็เป็นเรื่องเดิมนะครับเรื่องของการเรียกร้อง
ข้อเสนอสามข้อ รวมไปถึงวันนี้
ครูใหญ่ประกาศบอกว่าจะมีการไปเอาคืนที่หน้าสตช.
เพราะว่าจุดตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นรถอยู่ตรงนี้
คาดว่าน่าจะเป็นหัวขบวน
ที่จะเดินจากแยกราชประสงค์
ไปยังสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
โดยมีแกนนำกาดรวมไปถึงแกนนำในวันนี้
ที่ตอนนี้กระจายตัวอยู่ทั้งหมดนะครับ
ก็จะเห็นว่าตอนนี้ที่เต็นต์เนี่ยนะครับที่รถนี่ก็คือครูใหญ่
นะครับที่ปราศัยอยู่ ให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศ
รอบกว้างของแยกราชประสงค์
จะเห็นว่ามวลชนยังคงนั่งปักหลักกันอยู่
ก็จะเห็นว่าตอนนี้เต็มทั้งถนน
รวมไปถึงตอนนี้แถวเนี่ยน่าจะยาวไปถึงประตูน้ำนะครับ
ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งเวทีรถปลาใส
ขยับไปหน้าห้างบิ๊กซีราชดำริ
ก็จะเป็นอีกหนึ่งรถปลาใสเช่นเดียวกันนะครับ
ที่มีไบรท์ชินวัฒน์จันกระจ่างอยู่บริเวณจุดตรงนั้น
ซึ่งก่อนหน้านี้อยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์
ตอนนี้ขยับไปอยู่บริเวณหน้าห้างบิ๊กซีราชดำรินะครับ
ส่วนการเดินไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หรือสตชตอนนี้เรายังไม่ทราบว่า
จะเดินไปตอนไหนเวลาไหน
ซึ่งทางกาดบอกว่าจะมี big surprise ด้วยหรือไม่นั้น
ก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรต่อไป
แต่บริเวณนี้สี่แยกราชประสงค์เนืองแน่นไปด้วยมวลชน
รวมถึงการปราศัยของครูใหญ่ด้วย
ให้คุณผู้ชมดูป้าย แยกราชประสงค์นะครับ
มีการนำกระดาษไปแปะเอาไว้เขียนว่าราษฎรประสงค์
ซึ่งมีการประกาศไว้แล้วว่าวันนี้ไม่ใช่แยกราชประสงค์นะครับ
จะเป็นราษฎรประสงค์
ขณะเดียวกันการจราจรบริเวณนี้ปิดทุกเส้นทางแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันให้คุณผู้ชมดูถนนที่มุ่งหน้าไปทางเพลินจิตนะครับ
ก็จะเห็นว่าไม่มีการสัญจรแล้ว
มวลชนมาอยู่บริเวณหน้าห้างเกษรพลาซ่า
หันกลับไป นะที่บริเวณถนนพระรามหนึ่ง

ก็จะมีการปิดการจราจรเช่นกันก็จะมีรถพยาบาลจอดสแตนบายอยู่
แล้วก็ตอนนี้แยกพระพรหมนะครับก็
เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ให้มวลชนไม่ให้ประชาชนเข้าไปกราบสักการะข้างในแล้ว
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์นะครับ
ส่วนการเดินขบวนไปของกลุ่มมวลชนของแกนนำ
ที่บอกว่าจะเดินจากจุดนี้ไปยังสตช.จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวถ้าเกิดมีการเดินแล้วจะรายงานกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดครับศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากแยกราชประสงค์ครับ
แน่นอนฮะอย่างที่เขาบอกว่าวันนี้อาจจะมี big surprise หรือเปล่าแล้วก็
ไฮไลท์หนึ่งในการติดตามข่าวในวันนี้คือ
เขาบอกอาจจะมีการไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งก็ยังไม่รู้วันเวลาที่เขากำหนดนะฮะ

อีกจุดหนึ่งที่วันนี้เราจะรายงานสดกันมานะครับ
ตรงแยกเฉลิมเผ่าคุณจิรายุทธ์บุญชูรอเราอยู่ครับ
ครับพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศที่บริเวณแยกเฉลิมเผากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งณเวลานี้ก็ยังคงมีมวลชนคณะรัศดรหกสามนะครับ
เดินทางเข้าไปร่วมสมทบการชุมนุมที่บริเวณแยกราชประสงค์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งบริเวณนี้นะครับตรงบริเวณแยกเฉลิมเผ่านะครับ
ซึ่งจะมุ่งหน้าไปยังแยกราชประสงค์นะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าณเวลานี้นะครับจะมีกาดอาสาของรัศดรหกสามนะครับ
มาประจำการอยู่ตรงจุดที่มีการตั้งแผงเหล็กกั้นอยู่ตรงนี้นะครับ
โดยกาดรัศดรจะคอยดูแลความเรียบร้อยของบริเวณแยกเฉลิมเผ่า
รวมถึงจะมีการอำนวยความสะดวกให้กับมวลชนที่เพิ่งเดินทางเข้ามานะครับ
โดยกาดอาสานะครับได้เดินทางมา ปักหลักอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คอยดูแลความเรียบร้อยจะคอยดูแลความเรียบร้อยที่ณตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับบริเวณด้านบนของแยกเฉลิมเผ่านะครับบริเวณสกายวอล์กด้านบนนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าก็ยังมีมวลชนบางส่วนนะครับที่ใช้เส้นทางบนสกายวอล์กนะครับ
เดินทางไปแยกราชประสงค์นะครับซึ่งมวลชนกลุ่มนี้จะเดินทางมาลงที่บริเวณอ่า
บี ที เอส สยามนะครับจากนั้นก็จะเดินเท้าบนสกายวอล์กเพื่อไปที่จุดศูนย์กลาง
ก็คือบริเวณแยกราชประสงค์นะครับในส่วนบริเวณด้านล่าง
คุณผู้ชมจะเห็นว่าณขณะนี้นะครับยังก็ยังคงมีมวลชนนะครับ
ที่เดินมาทาง ด้านล่างนะครับเพื่อมุ่งหน้าไปยังแยกราชประสงค์นะครับ
โดยมีกาดอาสานะครับคอยดูแลความเรียบร้อย
คอยสแกนว่าเป็นมวลชนที่จะมาร่วมชุมนุมจริงนะครับ
ในส่วนของการจราจรของ บริเวณแยกเฉลิมเผ่าตรงนี้นะครับ
การจราจรก็ รถเนี่ยครับไม่สามารถเคลื่อนผ่านไปยังแยกราชประสงค์ได้นะครับ
เพราะว่ามีการปิดถนนอยู่นะครับคุณผู้ชมครับบริเวณด้านหน้านะครับ
จะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นภาพเป็นภาพบรรยากาศสดนะครับ
ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศบริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ซึ่งห่างออกไปห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับ
จะเห็นว่าตอนนี้ครับมีมวลชน มา ปักหลักอยู่ตรงนั้นเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ
ซึ่งเรายังไม่ทราบนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรนะตอนนี้ของมวลชนนะครับ
คุณผู้ชมครับณตอนนี้นะครับภาพคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
จะเห็นว่ามีมวลชนนะครับที่เพิ่งทยอยเดินทางเข้ามาผ่านบริเวณแยกเฉลิมเผ่านะครับ
กำลังเดินทางไปสมทบกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ผมยังไม่ทราบนะครับว่าบริเวณด้านหน้าจะมีกิจกรรมอะไรนะครับ
ซึ่งหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรแล้วผมจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดครับจิรายุทธบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแยกเฉลิมเผ่าครับ
แน่นอนฮะนั่นจากสดจากแยกเฉลิมเผ่าอย่างที่เราฟังกันมาการรายงานสดขนาดนี้
จุดสำคัญที่น่าจับตามองในการชุมนุมครั้งนี้น่าจะอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ใช่
เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่จะเกิดขึ้นหน้าสตชหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เราขอตัดภาพไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่วันนี้มีการรายงานแล้วก็มีการพูดถึงกันเยอะพอสมควร
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินตอนนี้อยู่ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติฮะ เกิดขึ้นครั้งสำคัญอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามประกาศของแกนนำที่ขึ้นเวทีหลายๆคนอยู่เลยครับซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่ณขณะนี้ครับคือบริเวณด้านหน้าของสำนักงานเลขานุการตำรวจแห่งชาติซึ่งณตอนนี้เริ่มมีกลุ่มมวลชนมาทำกิจ
อยู่บริเวณจุดนี้แล้วด้านหลังของผมคุณผู้ชมครับหนึ่งกิจกรรมที่กลุ่มมวลชนทำนั้นก็คือการพ่นสีสเปรย์ลงไปในบนพื้นผิวถนนตามประกาศของแกนนำที่บอกนะครับว่า
ให้มีการพกสีมาด้วยคนละหนึ่งกระป๋องอะไรก็ตามแต่เนี่ย
ล่าสุดนั้นมีการพ่นสีสเปรย์ลงไปบนพื้นผิวถนนแล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
ประกอบกับอยู่บริเวณด้านข้างของด้านหน้าของสำนักงานเลขานุการตำรวจแห่งชาติคุณผู้ชม
มีกลุ่มมวลชนนั้นไปทำกิจกรรมอยู่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
นี่ครับลักษณะแบบนี้ครับมีการพ่นสีสเปรย์ลงบนพื้นผิวถนนลักษณะนั้นนะครับ
โดยกลุ่มมวลชนนั้นใช้สีสเปรย์ในลักษณะนี้ฮะ
มีการใช้สีเนี่ยพ่นไปบนพื้นผิวด้วยถ้อยคำต่างอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพณขณะนี้นะครับ
ด้านหน้าของสำนักงานเลขานุการตำรวจแห่งชาติคุณผู้ชมครับ
มีกลุ่มกาดของกลุ่มมวลชนอาสานั้นคอยยืนตึงกำลังอยู่ณบริเวณตรงจุดนี้
เพื่อที่จะไม่ให้กลุ่มมวลชนนั้นเข้าไปประชิดรั้วของสำนักงานเลขานุการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ซึ่งบริเวณจุดนี้นั้นอยู่ห่างจากประตูหนึ่งคือประตูทางเข้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพียงห้าสิบเมตร
โดยกลุ่มมวลชนนั้นมีการแวะทำกิจกรรมที่บริเวณบริเวณจุดนี้
ตอนนี้แต่ละคนคุณผู้ชมครับมีการนั่งรอกลุ่มแกนนำกลุ่มมวลชนที่จะเดินทางไปสมทบที่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งแกนนำหลายคนรวมถึงนางสาวปรัชญาหรือนางสาวรุ้งนั้นบอกนะครับว่า
จะมีการจัดกิจกรรมครั้งสำคัญให้จับตาดูกิจกรรมที่เกิดขึ้นบริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยณตอนนี้ยังไม่ทราบนะคะว่ากิจกรรมครั้งสำคัญนั้นเป็นกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
การตำรวจนั้นตอนนี้มีการนำเอาตำรวจควบคุมฝูงชนนั้น
ถือโร่กำบังเนี่ยมายืนเรียงแถวบริเวณด้านหน้า
ณขณะนี้นะครับประมาณหนึ่งกองร้อยจากสายตาที่ผมเห็น
รวมไปถึงมีการนำเอารั้วลวดรั้วลวดหนามเนี่ยมาวางบริเวณด้านหน้า
ตลอดแนวของด้านหน้าถนนแล้วอย่างเต็มที่ด้านในคุณผู้ชมครับ
ยังมีรถน้ำของตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีและตำรวจภูทรจังหวัดอื่นอื่นนั้น
ประมาณสองคันมาจอดสแตนบายอยู่บริเวณจุดนี้อยู่
ขณะที่อีกหนึ่งฝากฝั่งคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งฝากฝั่งก็คือ
มายืนเกาะริมรั้วอยู่บริเวณจุดนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยกลุ่มมวลชนกลุ่มแกนนำที่อยู่บริเวณจุดนี้ที่คอยดูแลความเรียบร้อยตรงจุดนี้บอกนะครับว่า
คนที่อยู่ข้างบนนั้นอย่าขอความกรุณานะครับว่าห้ามคว่างปลาสิ่งของเข้าไปด้านในของสำนักงานเลขานุการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งก็มีความมีคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะฮะไม่มีการคว่างปลาสิ่งของเข้ามาสู่บริเวณพื้นที่นั้นแต่อย่างใดนะครับ
นี่ก็คือหนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นอยู่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานเลขานุการตำรวจแห่งชาตินะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งณตอนนี้คุณผู้ชมครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าทีมข่าวรวมไปถึงกลุ่มมวลชนที่อยู่ตรงจุดนี้ยังคงรอคอยกิจกรรมครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นมีการวางมาตรการอย่างเต็มที่โดยทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกนะครับว่าวันนี้นั้นจะมีการวางมาตรการขั้นสูงสุดในการดูแลสถานที่ราชการอีกด้วย
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
เอาละฮะนั่น หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราขอไปอีกจุดหนึ่งได้ไหมฮะ
แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาไล่เรียงกันว่าวันนี้เกิดเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรกันเกิดขึ้นเนี่ย
เราขอไปตรงราชดำริทางฝั่งประตูน้ำคุณนัทพงศ์นะครับ
รอเราอยู่ตรงนั้นครับตรงฝั่งประตูน้ำเราไปดูสถานการณ์กัน คุณณัฐพงษ์เรียบสันเทีย
ครับตอนนี้บรรยากาศที่ถนนราชดำรินะครับด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็นรั้ว ของทางกาดอาชีวะนะครับ
ที่นำมาปิดกั้นไม่ให้รถทุกคันสัญจรผ่านไปมาแต่ว่าให้มวลชนและรถของกลุ่มที่จะมาร่วมชุมนุม
เท่าที่มีความจำเป็นเท่านั้นถึงจะเข้ามาภายในพื้นที่ได้เดี๋ยวจะผมจะให้ดูอย่างนี้ครับ
ก็คือว่าจุดที่ผมยืนรายงานเนี่ยบริเวณตรงที่คุณผู้ชมกำลังเห็นภาพไปประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรข้างหน้านะครับ
จะเป็นสะพานข้ามคลองแสนแสบซึ่งจุดนั้นเนี่ยต้องบอกว่า
แม้จะมีรถที่ออกจากศูนย์การค้าในระแวกเนี้ยเดินทางออกไปเนี่ย
มีการเปิดเส้นทางก็จริงแต่สองข้างทางเนี่ย
จะเห็นว่ามีกลุ่มมวลชนเนี่ยที่เดินทางเข้ามาสมทบ
ยังพื้นที่ของสี่แยกราชประสงค์อย่างต่อเนื่องโดยภาพแบบนี้
เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาแล้วนะครับกลับกันครับ
เดี๋ยวผมจะพาดูอีกด้านหนึ่งของบรรยากาศภายในถนนราชดำริ
ที่จะเดินไปยังสี่แยกราชประสงค์ก็จะมี รถขยายเสียงแบบนี้นะครับ
จะเป็นเวทีปลาใสขนาดย่อยที่เป็นการ แบ่งจุดเวทีปลาใสแบบนี้
จะมีทุกประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับจะมีคนสลับสับเปลี่ยนขึ้นมาพูดเวทีปราศัยด้านบนนะครับ
จากนั้นเนี่ยบริเวณต่อมาเนี่ยก็จะมีในส่วนของมวลชนที่ทำกิจกรรมต่าง
อย่างเช่นบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มมวลชนมา เอาช็อกนะครับเขียนข้อความลงบน พื้น นะครับ
แล้วก็ถ้าเดินไปเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นบริเวณที่คนอะ
จะเดินไปสมทบบริเวณสี่แยกราชประสงค์โดยสี่แยกราชประสงค์เนี่ย
อยู่ห่างจากจุดที่ผมยืนรายงานเนี่ยประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะครับ
ตรงนี้สองข้างทางตรงนี้จะเป็น ในส่วนของรถขายของแล้วก็จะเป็นของมวลชนที่กระจายอยู่ตามพื้นที่ตรงนี้
ซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยต้องบอกแบบนี้ครับว่าจะรับสารจากบริเวณสี่แยกราชประสงค์
เพื่อรอความชัดเจนของแกนนำหลักแล้วก็เวทีหลักที่จะมีการส่งสารมาว่า
จะมีการเคลื่อนพลไปยังจุดใดหรือจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไป
ซึ่งจุดนี้ก็จะยังคงรอความชัดเจนจากจุดเวทีหลักนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้อย่างที่ผมบอก
ก็คือพอเดินมาสักพักเดินไปเรื่อยเนี่ยก็จะมีในส่วนของเครื่องขยายเสียง
แล้วก็มีในส่วนของจุดที่เรียกว่าเป็นเวทีปลาใสขนาดย่อยเนี่ย
อยู่ทุกประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรเนี่ยจะมีให้เห็นตลอดทางเดินนะครับ
ก็ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าความเคลื่อนไหวเนี่ยทางจุดนี้ยังต้องรอความชัดเจน ที่จะ มีการส่งสารมายังจุดเวทีหลัก
โดยกลุ่ม เวทีหลักเนี่ยแม้จะอยู่ไกลก็ตามนะครับแต่ว่ารถขยายเสียง
ตรงที่มีหลอดไฟอยู่ข้างบนเนี่ยตรงเนี้ยเป็นจุดที่ทางไม้พานุพงศ์เนี่ย
ได้มีการขึ้นพูดปลาใสเมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วแต่ตอนนี้น่าจะมีการลงไปพักแล้วนะครับ
แล้วก็จะมีการรอฟังข้อมูลความชัดเจนของเจ้าหน้าที่ในส่วนของแก่นำหลักที่เป็นมวลชนหลักเนี่ย
อยู่บริเวณสี่แยกราชประสงค์เอาละครับคุณผู้ชมครับ
นี่ก็คือบรรยากาศนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของบริเวณถนนราชดำริที่เกิดขึ้นบริเวณตรงนี้
และถ้าเกิดว่ามีความชัดเจนหรือมีการเคลื่อนพลอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวทีมข่าวจะรายงานกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณผู้สื่อข่าวทั้งสี่จุดนะฮะที่วันนี้รายงานสดมาให้พวกเรากันเนี่ย
ในขณะเดียวกันวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีความพร้อมในการรับมือม็อบ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ
วันนี้อย่างที่เราเห็นทุกจุดเนี่ยจะมีการวางรั้วรวดหนามแล้วก็แท่งบารีเออร์เนี่ย
ปิดกั้นทางเข้าออกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราพยายามเห็นแล้ว
ตอนนี้ได้เริ่มมีกิจกรรมเข้ามาเรื่อยนะฮะยังมีสิ่งที่ต้องวันนี้เราเห็นกันชัดเจนเนี่ย
มีรถรถน้ำรถดับเพลิงจอดสแตนบายอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
เดียวกันวันนี้อีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองคือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยถึงกรณีเหตุประทะของเจ้าหน้าที่กับผู้ชุมนุมกลุ่มรัศดร
เมื่อวานนี้ฮะที่หน้ารัฐสภาวันนี้รองนายกเขาพูดอย่างนี้
ไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากให้ชุมนุมอย่างสันติลดอารมณ์ลงบ้าง
และขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทุกคนส่วนกรณีที่จะมีการชุมนุมที่แยกราชประสงค์ในวันนี้ตอนนี้นะฮะ
อยากให้ชุมนุมโดยสันติพร้อมฝากให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลความปลอดภัยให้แก่ผู้ชุมนุมทุกฝ่ายด้วย
เขาได้โพสต์ภาพภาพหนึ่งพร้อมระบุข้อความว่าเมื่อวานเนี่ยเห็นผู้ชุมนุมหลายคนเนี่ยเอานมไปล้างตา
นมนะฮะเอานมเนี่ยไปล้างตาเพราะว่าเมื่อวานมีการใช้แก๊สน้ำตาเกิดขึ้นเนี่ย อันเนี้ย ขอบอกว่ามันเหมือน fake news หรือเป็นสิ่งที่ลือมาจากกลุ่มผู้ชุมนุมในในหลายประเทศนะฮะ
เช่นฮ่องกงฮ่องกงเขาก็มีการสลายม็อบด้วยการใช้แก๊สน้ำตา
ว่าโดนแก๊สน้ำตาแล้วเนี่ยสิ่งที่จะปลอดภัยที่สุดคือการเอานมเนี่ยมาล้างนะครับ
โปรตีนในนมจะช่วยเอาพวกสารเคมีในตาออก
จริงแล้วเนี่ยไม่แนะนำเพราะนมเนี่ยไม่สะอาดเพียงพอนะฮะ
การใช้นมล้างตาเนี่ยจะทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อตามหลังมาได้
ใช้น้ำเปล่าน้ำเกลือน้ำสะอาดในการล้างตาความจริงแล้วก็เพียงพอแล้ว
เขาบอกว่าโอเคละน้ำเปล่าน่าจะเพียงพอณตอนนี้สำหรับแก๊สน้ำตานะครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่เราติดตามกันเดี๋ยวเราจะขอรายงานสดเป็นวินโดว์ข้างนี้ถ้ามีรายการ
มีสถานการณ์เกิดขึ้นเราจะขอตัดภาพเข้ามาทันทีนะฮะ
โอเคนะครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะกรณีของวัคซีนนะครับของโควิด สิบเก้า นะครับ
ก็แน่นอนฮะล่าสุดเนี่ยนะครับนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับ
ก็เป็นมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยท่านก็ออกมาไฟเขียวนะฮะ

เนี่ย หกพัน ล้านนะครับในการซื้อวัคซีน
ยี่สิบหก ล้านโดสนะครับลองไปดูเรื่องนี้นะฮะ
คือวันนี้นะครับนายอนุทินชาญวิรากูลนะครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านเปิดเผยนะครับว่า
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นมีมติอนุมัติงบให้ประเทศไทย

อยู่ในวงเงินทั้งหมดเนี่ยนะ หกพัน กว่าล้านบาท
ครอบคลุมคนไทยนะครับร้อยละยี่สิบนะฮะของประชากรหรือประมาณสักสิบสามล้านคน
ซึ่งคนไทยนะครับจะมีวัคซีนใช้ได้ทันทีนะครับ

หากวัคซีนสำเร็จนั้นก็ยืนยันนะครับว่า
ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยเราไม่มีการรีบจองที่จะซื้อในตอนนี้

ต่อไปเนี่ยนะฮะอาจจะต้องซื้อในราคาต้นทุนที่สูงขึ้นถึงโดสละยี่สิบเหรียญสหรัฐ โอ้โห
โดยจะมีการจองซื้อนะครับได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีของการผลิตกลับมาด้วย
เพื่อให้สามารถผลิตได้เองในประเทศไทย
จึงไม่ต้องกังวลเรื่องของการขนส่งและความเสียหายนะครับ
เนื่องจากมีความร่วมมือร่วมใจกันนะฮะของประชาชนคนไทย
ซึ่งหากในช่วงที่มีการระบาดแต่คนไทยนั้นไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือว่าไม่ล้างมือ
ก็อาจจะมีการติดเชื้อมากกว่านี้ก็ได้ซึ่งปัจจุบันนี้นะฮะก็มีปัจจุบันอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย กว่ารายนะครับ
อย่างไรก็ตามนะคนไทยเริ่มใส่หน้ากากลดลงนะจาก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นั้น
ซึ่งการสวมหน้ากากมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ประเทศไทยนั้นไม่เกิดการติดเชื้อรุนแรง
แล้วก็เป็นที่ยอมรับนะฮะจากทั่วโลกกรมอนามัยจึงต้องจัดกิจกรรมรณรงค์นะครับ
ตุ้นให้คนนั้นกลับมาสวมหน้ากากอนามัยมาล้างมือแล้วก็เว้นระยะห่าง
ใกล้เคียงกับอัตราเดิมมากที่สุดนั่นคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ

ช่วงนี้ก็หกพันกว่าล้านต้องช่วยกันดูแลตัวเองไปด้วย
เพราะว่าหลายประเทศอย่างเขาบอกว่าโดยเฉพาะยุโรปตอนนี้
ยุโรปอาจจะเริ่มเย็นใช่ไหมล่ะก็กลับตอนนี้ก็บอกโควิดกลับมาระบาด

ไปจนถึงสิบห้ามกราคมแล้วฮะณตอนนี้

ก็แน่นอนว่ามีการประชุมของคอรมอออกมาแล้วก็ทาง
มีการประชุมว่าโอเคละเราขยายไปจนถึงวันอีกสี่สิบห้าวัน
ปกติที่เราจะเห็นข่าวอ่านข่าวกันอยู่คือทีละสามสิบวันสามสิบวัน
คราวนี้มันขยายไปสี่สิบห้าวันเลยนะ
อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ในโลกโซเชียลก็แชร์กันสนั่นเลยทีเดียว
สำหรับเรื่องของเจ้าแมวฮีโร่ค่ะ
ก็คือเขาทำเรื่องใหญ่แบบว่าเกินตัวมากเลย

คือเมื่อเจ้าเหมียวเนี่ยนะคะเขาทำเรื่องใหญ่เกินตัวด้วยการขู่ไล่ช้าง

ตัวจิ๋วนะแต่ช้างตัวใหญ่โตโมโหลานมาก

คือเจ้าช้างเนี่ยเขาเข้ามาทำลายทรัพย์สินในบ้าน

โดยระบุบอกว่าช้างบุกบ้าน
เหมียวเจ้าของบ้านขู่ถึงกับขาสั่นถอยกันเลยทีเดียว

บ้านนี้อยู่นครนายกนานไปที
ส่วนน้องฮีโร่เป็นแมวจรเขาก็มาขออยู่ด้วย

ผมก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าฮีโร่โอ้โห
ไล่ช้างออกจากบ้านได้ ดูสิไม่กลัวเนอะ
ช้างตัวเบลเลอร์เลยอะ ช้างตัวใหญ่จริงเข้ามาในบ้าน
แต่เขาบอกว่าช้างช้างเชือกนี้เป็นช้างที่ดังอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ไหมรู้สึกจะมีข่าวของช้างเชือกนี้บ่อยพอ
ชาพาไงไม่ใช่ชื่ออะไรพายบดินอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ป่ะ แต่คชาพาก็แปลว่าช้างคุณแม่

ฉันไม่ได้โอ้ยหนุ่มตกตกใจฉันฉันปั๊บ
เสียงออกอากาศไปนะคุณจะต้องถูก คุณแม่ตกใจสิ
คุณไม่ตกใจเหรอ เอ็ดฉันพูดเอ็ดอย่างเงี้ยเออ

คุณนี่มันก็ย้ำนะขยี้คุณจนดงโดนนะ
โอ้นะเอาวันนี้นะครับ
เราขอบอกเลยว่า ดูติดตามสถานการณ์ให้ดีๆว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นวันนี้ที่รัฐสภาก็ค่อนข้างจะแบบ ขอบอกว่าอะไรกัน

อีหนุ่มกูพูดถึงการเมืองอยู่

อืม ไฟหรือเปล่าแสงหรือเปล่า น้ำตา
เฟซบุ๊กไอจีออกฟีเจอร์ใหม่ถ้าโดนแคปหน้าจอเตือนทันที จริงเหรอ ใช่ จริง
โอ้โหแล้วผมชอบไปแคปแล้วชอบแบบ ฉันก็ชอบแคป ใช่บางทีเราแคป แคปแล้ว

ซูมซูมต้องเอามาซูมจริง
เพราะเจ้าตัวจะรู้ทันทีเลยเหรอ แคปแล้วซูม
เมื่อก่อนไม่มีใครรู้ไง อะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อ๋อเหรอ

อ้าว เกิดเกิดไว้ไม่รู้ครับ คุณนี่มันนะ
เขาทำอะไรออกมาใหม่ คุณนี่มันนะ
อ่านสิก็เห็นตั้งใจอ่านสคริปต์ตั้งแต่เบรกหนึ่งเนี่ย

ไม่เคยเล่นเหมือนกันเป็นไง เอาละก็จะเป็นคล้ายๆกับแอปก่อนหน้านี้
มันก็จะไปแจ้งจะไปแจ้งคนที่โดนแคป
ว้ายตายแล้วก็คือเวลาเราแคปใครปุ๊บเนี่ยมันรู้หมดเลยนะ

มันต้องเล่าเหตุผลพี่แคปทำไมแคปเก็บไว้
แคปเก็บไว้มันสวยงาม

มันไม่ดูไม่ได้หรอกจริง

เขาบอกอย่างนี้จะมีการแจ้งเตือนด้วยนะ
เวลาที่มีใครไปแคปหน้าจอแล้วก็บทสนทนาด้วยนะครับ
ช่วยผู้ใช้งานนั้นสามารถตั้งค่าการแชท
ให้มีการลบข้อความอัตโนมัติ

หลังจากข้อความถูกอ่านแล้วก็ทำการปิดแชท

มันคืออะไร ก็คือเราสามารถตั้งได้ว่าเรา
พอเราเราแบบว่าเราเราอ่านแล้ว
เปิดดูแล้วเนี่ยก็จบเลยไม่มีการ ทิ้งไว้ไง ถูก ในเวลาเราสมมติเรา ค่ะ เหมือน read แล้ว แล้วลบเลย ในไหน ใน Messenger ใช่ไหม สมมติเข้าไปดูเสร็จปุ๊บเราจะ ทำยังไง อันนี้ใน Messenger มั้ง อะสมมติเราคุย หนูคุยกับพี่

ไม่ต้องค้างทิ้งไว้ ไม่ต้องมีหลักฐาน ก็ดีนะ
ต้องให้ได้อย่างนั้นสิวะ ต่อไปหลักฐานอะไรที่พี่หนุ่มเคยคุยกับใครไว้มันจะหาย
เวลาสมมุติเอาตรงเวลาเราคุยอะไรที่แบบ

จะมีคำอธิบายขึ้นหน้าจอเพื่ออธิบายวิธีการใช้งาน
จากนี้ผู้ใช้งานจะได้รับการแจ้งเตือน
หากมีคนไปแคปหน้าจอของคุณ

เฉพาะการสนทนาแองจี้ก็ดีแล้วใคร

คุณแม่ดูลูกตูมตามอยู่แล้วคุณแม่หิว
แล้วคุณแม่หิวไงคุณแม่แคปรูปตุมตาม
คุณแม่ปัดซ้ายใช่ไหมเพื่อให้ภาพมันสกรีนช็อตอะไรอย่างนี้

เวลาสมมุติเราไปเจอคนคนนั้นตายแล้วไปแคปรูปเป้า

ไม่แต่มันรู้สึกเมื่อกี้เท่าที่กัญชัยอ่าน
ยังไม่มีคนมาบอกเลยอะไม่มีเพราะนี่มันคือเรื่องใหม่มากคุณแม่
แล้วก็พอมีคนไปแคปเราไว้อย่างนี้

มันก็จะแจ้งว่าเออเนี่ยภาพนี้
อันนี้ก็คือมันเป็นโหมดที่ต้องตั้งค่า
เขาก็คงมีวิธีการใช้อีกทีนึงว่าตั้งยังไง

เดี๋ยวมันจะได้อธิบายบอกว่าเราจะตั้งหรือเราจะไม่ตั้งอะไรอย่างนี้

คุณเบาเท่าบอกเฮียหนุ่มลูกพี่ผมเป็นอะไรหน้าตาไม่สบาย

คุณวนิดาชำนาญบอกเห็นพี่หนุ่มหน้าพี่

เดี๋ยวนางจะตื่นประมาณเบรกสาม ไม่
วันนี้เชื่อไหมว่าผมเพิ่งรู้ว่า

ไม่ได้กินอะไรแม้แต่คำเดียวก็ไม่ได้กินเลยวันนี้
ตั้งแต่เช้าเนี่ยก็คือทำงานทำงานทำงานทั้งวันแล้วก็มาเนี่ย
แล้วก็เลยเมื่อกี้ได้กินหมูสะเต๊ะไปสามไม้

หรือเปล่าคะ มีโปรเจกต์อะไรพิเศษหรือเปล่าคะ
จะไปยังไง จะไปยังไงก่อนตอนเนี้ย เอ๊ะเอ๊ะมี

ไม่มีไม่มีไม่มีโปรเจกต์อะไรทั้งสิ้น

หรือคุณแม่ตกปากรับคำรายการใหม่พี่หนุ่มหรือเปล่า?

จะนั่งอ่านทำไมอ่านอากาศเย็นอากาศหนาว

แองจี้มึงบ้าหรือเปล่า มัน

สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเข้ามาตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป

กำลังแรงสูง มาจากเออภาคเหนือ อ่า

ปีนี้ปีที่เราผ่านมาเนี่ยกับสิ่งที่เราจะเกิด

เพราะว่าเขาจะมีการแบบว่าห้ามรถเข้านั่นเข้านี่
แล้วก็หลายจุดเขาเตรียมแล้ว

เตรียมมือไว้ก่อนที่จะรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น

คือกรมอุตุนิยมวิทยาเขาพยากรอากาศ
ในช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ

หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังอ่อน

ก็ทำให้ประเทศไทยตอนบนตอนนี้มีอุณหภูมิสูงขึ้น
แต่ว่ายังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ
ส่วนยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวอยู่

ระวังอันตรายเวลาสัญจรผ่านที่ที่มีหมอกเยอะด้วย
ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อน
ยังคงปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้
ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศมาเลเซีย
ลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้ภาคใต้ตอนล่าง

มีเมฆบางส่วนกับมีหมอกบางในตอนเช้า
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ

กลางวันไม่ต้องพูดถึง อะไรตกใจ
นั่นไง อ๋อนี่ไง ตอนนี้อะ หมูกระทะ หมูกระทะ
ตรงนี้น่าจะเป็นหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ขอตัดภาพใหญ่ได้ไหมฮะ

ว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมเนี่ยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ณตอนนี้มีการย่างหมูกระทะ

เนี่ยตอนแรกบอกจะไปย่างที่รัฐสภา
เขาจะไปย่างที่รัฐสภาเมื่อวานนี้

ย่างหมูกระทะที่หน้ารัฐสภาเนี่ยผิด
วันนี้ก็เลยมาย่างหมูกระทะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ใช่เขามีเหมือนเหมือนเมื่อวานเขาบอกว่ามีทั้งหมดยี่สิบชุด

นี่ตอนนี้กลายเป็นแบบว่าอะตอนนี้อ๋อ
กิจกรรมที่เขาทำกันตอนนักข่าวถ่ายหมูกระทะกันแล้ว

อืมนี่ไงพี่จะไปกินข้าวกันไปชวนไปกินหมูกระทะป่ะคะ

แต่น้ำจิ้มมันเลิศอะคุณแม่น้ำจิ้มต้องมีหลากหลายต้องมีสามน้ำจิ้ม

เพิ่งพูดไปเองว่ายังไม่ได้กินข้าวทั้งวันเนี่ยฮะ
แล้วดูเห็นหมูกระทะเนี่ยโอ้โหท้องร้อง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไฮไลท์น่าจะมาแล้วนะฮะ
จากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มวลชนตั้งโต๊ะหมูกระทะ
หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

คนทำโรงศพนะฮะ
คนทำโรงศพ สามสิบสามปี อายุเท่าไหร่

เขาเนี่ยอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียที่จังหวัดสุมาตราเหนือนะฮะ

กำลังนั่งทำงานต่อโรงศพอยู่ที่ข้างบ้าน
ซึ่งขนาดนั้นเนี่ยมีหินปริศนาคุณ

พุ่งตกลงมากระแทกหลังคาปั้ง

ปรากฏว่าไปตกตรงไหนตรงห้องนั่งเล่น
โดยก้อนหินดังกล่าวมีน้ำหนักประมาณสักสองกิโลกว่า สองจุดหนึ่ง กิโลกรัม
ส่งผลให้เกิดเสียงดังสนั่นเนี่ย
ชาวบ้านที่ได้ยินอู้ตายแล้ว

เรียกว่าไทยงงไม่ได้เพราะไม่ได้เกิดที่ประเทศไทย

ก็น่าจะเป็นอินโดนะครับ
ภายหลังเนี่ยแจ้งเรื่องให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบ
พบว่าเป็นอุกาบาท
แล้วไงหากเป็นประเภทหินล้วนเนี่ย
เอาง่ายกรัมหนึ่งจะตกอยู่ที่สิบห้าบาทต่ำสุด
สูงจนถึง๑๕๐บาท
หากเป็นโลหะนอกโลก
สามารถขายได้ที่กรัมหนึ่งนะฮะ
เหรียญสหรัฐหรือสามหมื่นบาทฮะ
อุกาบาทชิ้นดังกล่าวเนี่ยคาดว่ามีอายุประมาณ สี่จุดห้า พันล้านปีพี่
ซึ่งเป็นหินที่หายากมากมีมูลค่าประมาณกรัมหนึ่งนะฮะ

หรือเอาคิดเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณกรัมหนึ่งกรัมหนึ่งอะสองหมื่นหกพัน
รวมทั้งชิ้นเพราะว่าน้ำหนักอยู่ที่สองกิโลกว่าน้องสองจุดหนึ่งกิโลเนี่ย
รวมทั้งชิ้นเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดแปดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ
หรือถ้าเป็นเงินไทยตอนนี้หินตกบ้านห้าสิบหกล้านบาทฮะ
แล้วบ้านนั้นตกไปก็คือโชคดีไปเลยอย่างเงี้เหรอ แล้วเขาไปขายยังเขาขายไปยัง
กูก็ไม่รู้เขาขายหรือยังผมถามไม่ได้หรือไงเนี่ย
แล้วก็เชื่อว่ามันเป็นโชคเป็นลาบจากเบื้องบน
จากเบื้องบนเนี่ยส่งมาให้นะและตั้งใจจะนำเงินบางส่วนเนี่ยมาสร้างคริสตจักรในชุมชน

ปรากฏว่าหัวหน้าสำนักงานการบินและอวกาศแห่งชาติอินโดนีเซียกล่าวว่า

ที่จะมีอุกาบาทตกลงในย่านที่อยู่อาศัยของคน
ส่วนใหญ่จะไปตกในสถานที่ห่างไกลเช่นในมหาสมุทร
ในป่าไม้หรือในทะเลทราย
นี่อันนี้ก็ ว่ากันไป อื ม

คืออะไรวะ คือมันจะเป็น เอ็ม วี หนึ่งที่จะแบบ

ว่าเป็นเรื่องดราม่าของวันที่แองจี้เลือกมา

เมื่อเพลงสาวญี่ปุ่นคืออะไรเหรอ

มีเนื้อเพลงเนี่ยไม่เหมาะสมคุณ
รวมถึงการแต่งตัวของหญิงสาวเนี่ย
ที่ใส่ชุดลักษณะเหมือนชุดนักเรียนนะฮะแต่ท่อนบนแล้วก็ท่อนล่างเนี่ยมีความสั้น
นี่ดูดูมันเป็นชุดนักเรียนที่ไม่ไม่ปกติอะ
หากบุคคลทั่วไปเห็นก็จะทราบได้ทันทีว่าเป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นนั่นแหละ
เหมือนแบบว่าไปพาดพิงถึงเขา
ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวาง

เมื่อชาวญี่ปุ่นหลายคนได้เห็นก็เข้ามาคอมเมนต์เฮ้ย
ทำไมชุดนักเรียนของพวกเขาน่าเกลียดแบบนี้วะ
เหมือนไปดัดแปลงชุดของเขาแบบนี้ได้ไงว่า
ฒนธรรมของเขานะมันไม่ใช่แบบนี้
ถ้าสมมุติเป็นชุดนักเรียนแล้วเราโดนไปดัดแปลงอย่างนี้เราก็ต้องโกรธ

เสียงได้แต่ภาพไม่ได้เพราะภาพทางตอนนี้เฟซบุ๊คกำลังสแกน

คนญี่ปุ่นเขาไม่พอใจว่าทำไมเอาชุดนักเรียนเขามาทำอย่างนี้ไงหนุ่ม

ผมเห็นแล้วมันมีแต่ความน่ารัก
เลยเป็นคำพูดขึ้นมาว่าโอ้แม่สาวญี่ปุ่นทำไมเธอน่ารักจังน้อง
น้องไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นสาวญี่ปุ่นแต่อย่างใด
พวกเราทำเพื่อสร้างงานกันเราลองไปฟังบางช่วงบางตอนของเพลงกันสักหน่อยนะฮะ
ให้เจ้านั้นฟัง I nigga like you I'm thinking I'm falling for you I'm thinking about you Can I get your number เพราะในห้องมีแต่เธอถ้าไม่เจอมันจะตายเหมือนในห้องมันวุ่นวาย To be with you That's โอเคลงมา โอ้

ก็เลยเอาความน่ารักเนี่ยมาแทนคำพูด
โอ้แม่สาวญี่ปุ่นทำไมเธอน่ารักจังน้อง
น้องไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นสาวญี่ปุ่นแต่อย่างใดแต่ คราวนี้คนอืม
เขาก็มองมาอีกทีว่าถ้าเป็นชุดนักเรียนเราล่ะคนคุณ
แล้วตกลงต้องต้องปิดไหม ก็กำลังตอนนี้เฟซบุ๊กกำลัง
อ๋อไม่ให้เห็นเลยใช่ไหม ค่ะเป็นนักศึกษามปลาย
หมายว่าถ้าเกิดจะเอาเอามา แต่ในยูทูบเปิดได้ดูดูได้อยู่ น้องๆที่เล่นอยู่ใน อ๋อ

เป็นตัวปลอมนะคุณผู้ชมค่ะเป็นธรรมดาของคนดัง
เรียกว่าตอนนี้ก็คือสร้างช่องทางการสื่อสารปลอมกันอยู่บ่อยครั้ง

มีคนเข้ามาติดตามกันถึงหลักหมื่นเลยทีเดียวค่ะ
ด้านคุณเจมส์เองเขาก็ออกมาโพสต์รูปภาพ

ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
รวมถึงต้องระมัดระวังแล้วก็เท่าทันสื่อโซเชียลด้วย

ตัวนั้นใช้คางเกยที่ไหล่ของยายา งานหลุยวิกตองใช่ไหมเมื่อวานนี้
นี่ คุณเคยไปเกยอย่างนี้ใครไหม เขาจะถีบเอา ออกกันดิ
เขาผลักหัวออกมันจะน่าเกลียดกว่าเธอ คุณแม่ในไอจีคุณแม่หนูดูอยู่นะ
คุณแม่ไปสัมภาษณ์ลูกครึ่งน่ะที่เป็นนักมวยน่ะ
ไม่ใช่เขามาชกมวยน่ารักน่ารักจะลูกครึ่งอังกฤษ
จริงนะ

นางบอกอู้แบบเหมือนมากนางบอกนางเชื่อ

ตอนนี้เห็นเขาบอกว่าคุณป๊อกมากกี้มีเพลงใหม่
เอาลูกเอาเลิกมาเต้นกันใหญ่น่ารักจนมีเด็กแฝด ก้มต่ำก้มต่ำ ชื่อเพลง

นิดนึงอ๋ออีซูซูรออีซูซูนะ จะรีบปิดปาก
ที่ไหนล่ะก่อนที่จะก้ม อ๋อนั่นคือ เออได้ไหมแม่

อยากรู้เรื่องนี้เหรอ กันนภัทรเขาพูดแล้ว สุดท้ายอะเขา กันนภัทรก่อนดีกว่า สุดท้ายยัง

เขาบอกเขาไม่บล็อกอืมใครมาเรียเหรอ?

ถามว่าถามว่ามีคนเข้ามาคุยมาอะไรเมียจีบมีมีตลอด
แต่ว่ายังไม่ได้แบบคบกับใครไม่มีอันนี้

เพราะว่าเขาก็ถามนางอยู่ว่าแบบ
ตกลงเห็นเพราะกันบอกว่าเออมีไลน์ไปหาแล้วทำไมไม่ตอบเขา

คือล่าสุดเนี่ยการเขาก็เปิดเผยบอกว่าไม่เกี่ยวกันครับ

ตั้มเรียนจบแล้วก็คนที่ถูกลอตเตอรี่

ส่วนตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใจขออยู่คนเดียวก่อนดีกว่า
ถามว่าเห็นข่าวอีกฝ่ายบ้างไหม
ก็พอเห็นบ้างเพราะมีแฟนคลับแท็กเข้ามาในฟีด

เขาก็ไม่ได้บล็อกไลน์นะแต่เขาแค่ไม่ตอบเท่านั้นเอง

แฟนเก่าที่มันไม่รู้จบดีไม่ดีไม่รู้แต่ทักมาคุณแม่คุณแม่ตอบไหมล่ะ

จบไม่ใช่จะดีถามอาจารย์ไม่มารีเวลาเจอมารีมันก็พูดตรง
ไม่ได้จบดีเวลาสัมภาษณ์มาตอบถามสิจบดี

สมมุติเนี่ยแฟนเก่าที่จบไว้ดีกับคุณแม่สักคน
สมมุติหนุ่มคนนั้นโทรไลน์มาว่าคุณแม่ตอบไหมล่ะ?

ก็ตอบนะ เหรอ

เวลานางสัมภาษณ์นางจบกันดีไหม

พี่หนุ่มทักแฟนเก่าไปเขาตอบพี่หนุ่มไหมล่ะ ไม่เคยทักอะ อืม
ไปไปส่องไอจีของไอซ์อภิษดาปรากฏว่าฟังฉันเยอะไปนู่นไปปีนแล้ว
เดินทางมาถ้ำนาคาเริ่มต้นคือไม่เคยมาจังหวัดบึงกาลเลย
นางก็มาครั้งแรกเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวมากเลย
เดินขึ้นถ้ำนาคาเนี่ยต้องลงทะเบียนก่อนปัจจุบันเนี่ย
เขาได้ต่อวันนะฮะสามร้อยห้าสิบคนต่อวันละหนุ่มนะฮะ
ขอชมว่าเขาบริหารจัดการดีมีลงทะเบียนมีการว่านำขวดน้ำขึ้นไปอยู่เขานับเลยนะ
ว่าคุณเอาขวดน้ำขึ้นไปอีกขวดต้องเอาลงมาเท่านั้นนะครับ
มากกว่าฉันแล้วอะ ห้าถึงหกชั่วโมง เท่าไหร่คะ โอ้โห
ผู้ใหญ่บ้านบอกให้แวะถ่ายทุกจุดเลย
ตอนนี้เขาล้อมเลยนะเขาล้อมแล้ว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
ต้องรีบไปประชุมกันต่อ อุ้ย ตกลงไปรถอะไร เหลือสามสิบวิ ฮะ

ข้างหน้ามีเหรอ หมูกระทะในสุก
เอาอย่างนี้แล้วกันครับสถานการณ์เหตุบ้านการเมืองจะเป็นยังไงต่อ
เราจะมีการก่อติดสถานการณ์การชุมนุม
แล้ววันนี้ที่รัฐสภาก็ค่อนข้างจะร้อนแรง
มีการประชุมร่วมระหว่างสสกับสวเพื่อหาทางออกกันเนี่ยนะฮะ
เกี่ยวกับร่างรัฐมนูลใหม่จะเป็นยังไง
ตอนนี้ไทยรัฐนิวโชว์รอนำเสนอข่าวทั้งหมดอยู่
พรุ่งนี้เจอกันใหม่หกโมงเย็นไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ